มาดูความคืบหน้าคดีที่หนุ่มเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ไปก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว
โดยอ้างว่าเด็กนั้นสมยอมเองนะครับไม่ได้ข่มขืน
อย่างไรก็ตามทางแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายกิรติคำมีหรือปลื้มอายุ ยี่สิบ ปี คนเก็บเงินกู้นอกระบบ
ที่ก่อเหตุกระทำชำราวเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีภายในบ้านพักที่จังหวัดชลบุรี
เดินทางเข้ามอบตัวที่ตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยมีสีหน้าค่อนข้างเครียด
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขาตอบเพียงว่าอีกฝ่ายไม่พูดความจริงและพยายามจะโยนความผิดให้
ตลอดทั้งวันเขาไลฟ์เฟซบุ๊คส่วนตัวหลายครั้งต่อเนื่องกัน
เจ้าตัวได้อ้างถึงความจริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ยืนยันไม่ได้เป็นการข่มขืน
วันเกิดเหตุฝ่ายหญิงสมยอม
ไม่อยู่ ผมไม่ได้ข่มขืนเลยนะแบบไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยมึงไปถอดกางเกงอะตีนเหยียบคอบอกเขา
กันมาประมาณ เดือนกว่าแล้วจนมาเดือนนี้เรื่องจริง
ผมเลิกกับเขา เขาจะฟ้องแม่ แล้วก็เขาจะไปแจ้งความจับผม
ก็ตามนั้น เขาเรียกตังค์ผมล้านหนึ่ง
ส่วนแม่เด็กและเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีผู้เสียหาย
ก็ได้เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจและอายการ
ที่สำนักงานอายการจังหวัดชนบุรี
มีสภาพจิตใจดีขึ้นเนื่องจากได้กำลังใจจากครอบครัว
ซึ่งแม่เด็กบอกกับทีมข่าวว่าไม่สะดวกให้ลูกสาวสัมภาษณ์อีก
เพราะเกรงว่าน้องจะเกิดภาวะเครียดและกลับไปมีสภาพจิตใจที่ไม่ดี
แต่เด็กยอมรับว่าเคยคุยกับฝ่ายชายผู้ก่อเหตุ
ในฐานะคนเคยรู้จักเพราะเขาต้องมาเก็บเงินกู้จากแม่
แต่ยืนยันไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมาก่อน
แม่เด็กบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
ส่วนผู้ก่อเหตุได้อ้างถึงการเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทนั้นไม่เป็นความจริง
ก่อนหน้านี้พ่อของผู้ก่อเหตุเคยเข้ามาเจรจาหลายครั้ง
เพื่อจะให้เงินชดเชยแต่ก็ไม่ขอรับ
เพราะต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อกจากนี้แม่เด็กได้เล่านาทีที่ลูกยอมรับว่าถูกคมคืนให้ฟัง
ซึ่งนาทีนั้นรู้สึกสงสารลูกมาก
และเชื่อว่าลูกของตัวเองถูกกระทำชำเราจริง
แม่ถามทำไมไม่พูด หนูไม่กล้าพูดทำไมไม่กล้าพูด
ไหนลองบอกแม่มาสิหนูกลัวแม่ด่าแม่จะมาด่าหนูทำไม
เรื่องอย่างนี้มันเรื่องใหญ่นะลูกมันไม่ใช่เรื่องเล็ก
หนูไม่รู้ แล้วเขาทำอะไรหนูไหม ทำแม่กี่ครั้ง
ครั้งเดียวแม่แน่ใจ ก็หนูแน่ใจแม่
แล้วพี่ปื้มทำหนูจริงไหมเอาความจริงเลยแม่จะได้พูดแม่
แม่จะได้หาทางออกได้ จริงแม่ทำจริงหนูไม่ได้โกหก
ด้านพ่อของผู้ต้องหาบอกว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงเรียกค่าเสียหายเป็นเงินถึงหนึ่งล้านบาท
ยืนยันว่าพูดความจริงเพราะมีพยานรู้เห็น ไอ้ที่ยืนอยู่ด้วย
มันเรียกมาล้านหนึ่งอะมันพูดไปได้ยังไงความผมไม่ใช่คนรวยเห็นไหม
แล้วมันพูดได้ยังไงแม่งเงินสามหมื่นขับรถชนหมา ได้เยอะกว่า
มันเอาคนกับหมาไปเทียบกันได้ยังไงจริงไหมมันตีราคาคนอย่างนั้นได้ยังไง
สมยอมแน่นอนครับเด็กอะถ้ามันข่มขืนมันต้องไม่คุยเฟสกันหรอก
ขณะนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาคมคืนและกระทำชำราวเด็กหญิงไม่เกิน สิบห้า ปี
และคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนต่อที่สพแสนศุกร์พร้อมคัดค้านการประกันตัว
ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไป ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน